กันยา อยากกินเกี๊ยวน้ำ อะ ล้อเล่น
หลีแค่ตามเทรนด์สักกะนิดสักกะนิดมามาต้นเดือนแล้ว มาเดท
เฮ้ย มาเช็คดวงกับหลีกัน ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังห้าราศีต้นเดือนชิคชิคกับชีวิตสวยสวยเดือนกันยายน
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมษจากแต่ก่อนที่เงียบเหงาเศร้าสังกะตาย
ก็จะได้พลังงานรักเข้ามากระตุ้นหัวใจซะแล้ว
เดือนนี้ชาวเมฆคนโสดเอ้ยคนโสดจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่
เป็นช่วงที่ดีมีแม่สื่อแม่ชักมาช่วยให้รักดีดีแฮปปี้
ส่วนคนมีแฟนก็มีแพลนได้สละโสดมีเกณฑ์แต่งงาน
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยได้เลย
อันดับสี่ราศีธนูอยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ
วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนานแต่ในเดือนนี้จะพ้นผ่าน
เพราะตัวช่วยดีในรูปแบบคนสัตว์สิ่งของ
จะรุมเข้ามาหาชาวธนูให้ได้อุ่นใจเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล
คิดถึงเงินเงินก็จะเข้ามาคิดถึงคนคนก็เข้ามาช่วย
แต่ถ้าคิดถึงหลีก็มาเจอกันวันจันทร์แบบนี้นะจ๊ะ
อันดับสามราศีเมถุน ปัง ปัง ปัง ลุน กว่า หวย
ก็ต้องเป็นข้าวใหม่ปลามันชาวเมทุนที่ช่วงที่ผ่านมารอข่าวดีเกี่ยวกับทายาท
แต่ก็ไม่มีวี่แววจะเข้ามาสักกะที คราวนี้หมอหลีมีข่าวดีให้เตรียมคิด
ช่วงนี้จะได้ขยับขยายครอบครัวมีบุตรธิดาได้สมใจอยากเสียที
เตรียมรับมือเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงได้เลย
อันดับสองราศีกรกฎลงสู่จุดดิ่งของชีวิตผ่านไปแล้วคราวนี้มีโชคดีกลับเข้ามาให้ชีวิตได้ทะยานบ้าง
ชาวกรกฎจะได้โกอินเตอร์ไปสร้างชื่อดีให้กับตัวเองในต่างถิ่น
ได้บินลับข้ามขอบฟ้าไปคว้าโชคลาภที่ต่างประเทศเฮงเก๋งดี ราศีจับในช่วงนี้ก็ต้องชาวกรกฎนี่แหละเจ้าค่ะ
อันดับหนึ่งราศีกัน สมกับเป็นเดือนเกิด ได้ฉลองเฮดังๆกับรายได้ที่กำลังจะเทเข้ามาเต็มหน้าตัก
จะมีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามา มีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น สบายกายสบายใจ จับจ่ายใช้สอยยังไงก็ถนัดมือ
อาเสียอาเจ๊เงินที่รองเงินเก่าอยู่กำลังจะกลับคืนมาเข้ากระเป๋าได้เช็คมีผลตอบแทนรับ happy birthday ไปเลย